สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
วันนี้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพรกกู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท
ตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอค่ะโดยแบ่งเป็นช่วยเหลือเยียวยา
และชดเชยแก่ภาคประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบการ
วงเงินรวมไม่เกินหกแสนล้านบาทและเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม
วงเงินรวมไม่เกินสี่แสนล้านบาทค่ะ สำหรับสถานการณ์ในไทยนะคะ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเจ็ด ราย ป่วยสะสม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ราย
หายป่วย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย และเป็นวันที่สามแล้วนะคะ ที่ไม่มีผู้เสียชีวิต
ยอดสะสมยังคงอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ศพค่ะ ส่วนเรื่องพรกฉุกเฉินที่จะสิ้นสุดในปลายเดือนนี้
และมีข้อสงสัยกันว่าจะต่ออายุหรือไม่นะคะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคยืนยันว่า
ยังมีความจำเป็นอยู่ค่ะ ในการที่จะมีมาตรการที่จะผ่อนคลาย
สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับ ต้องมีมาตรการออกมาก่อน
กับปัญหาด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน
ให้เดินไปด้วยกันได้อย่างปลอดภัยนะครับ
มาต่อกันด้วยข่าวดีเกี่ยวกับฟ้าทลายโจร
สมุนไพรไทยที่มีคุณสมบัติแก้หวัดที่คนไทยกินมาช้านานนะคะ

รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ได้เปิดเผยผลการศึกษาในหลอดทดลอง
ซึ่งจะทำลายไวรัสโดยตรงและไม่เพิ่มจำนวนไวรัส
ในส่วนมาตรการล็อกดาวน์ที่ถูกบังคับใช้
ก็กำลังก่อให้เกิดแรงต้านในหลายประเทศค่ะ
ล่าสุดได้เกิดเหตุจราจนขึ้นในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
หลังประชาชนไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กำลังกับชายวัย สามสิบ ปี

โดยการออกมาขับขี่รถจักรยานยนต์
ได้รับบาดเจ็บต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
โดยกลุ่มผู้ประท้วงได้เข้าปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบจราจนอย่างดุเดือด
ทำให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่ต้องใช้ไม้กระบองและแก๊สน้ำตาเพื่อสลายการชุมนุมค่ะ
ทั้งนี้นะคะเหตุการณ์ความวุ่นวายดังกล่าว
เกิดขึ้นภายหลังจากประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองของฝรั่งเศส
ซึ่งถือเป็นสถิติที่ต่ำที่สุดในรอบสามสัปดาห์ก็ตามค่ะ
ซึ่งเหตุจลาจลในลักษณะนี้ก็กำลังลุกลามบานปลายในประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นกันค่ะ
จากรัฐมิชิแกนที่เกิดการประท้วงไปก่อนหน้านี้แล้ว
ล่าสุดค่ะ ที่รัฐโอไฮโอ แคนตักกี้ มินเนโซตา นอร์ทแคโรไลนา และยูทาห์
โดยกลุ่มคนที่ออกมาประท้วงนะคะ มีความเห็นไปในแนวทางเดียวกันว่า
หากยังคงฝืนใช้มาตรการดังกล่าวต่อไปเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาด
ก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างแน่นอน
รวมถึงการดูแลความปลอดภัยด้านสุขภาพนั้นควรเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล
ควรต้องรับผิดชอบและสามารถเลือกหาทางออกที่ดีที่สุดได้ด้วยตนเองค่ะ
ซึ่งปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐนี้
ได้รับการขานรับแทบจะในทันทีทันใด
จากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
โดยผู้นำสหรัฐได้กล่าวยกย่องกลุ่มผู้ประท้วงเหล่านั้นว่า
นั่นเป็นเพราะประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันมาตลอดค่ะว่า
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในสหรัฐกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ
และเตรียมใช้อำนาจตามกฎหมายสถานการณ์ฉุกเฉิน
เพื่อเร่งให้เกิดการผลิตหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนให้มากขึ้นด้วยค่ะ
ปัจจุบันสหรัฐมีตัวเลขติดเชื้อ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราย
เสียชีวิตสะสมรวม สี่หมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ศพค่ะ

ประชากรราว หกสิบ ล้านคนหรือ หนึ่งในสี่ ของประชากรในสหภาพยุโรปและสหราชอาณาจักร
กำลังตกอยู่ภายใต้ภาวะความเสี่ยงที่จะตกงาน
หากยังไม่สามารถหาทางกำจัดการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ให้หมดไปได้โดยเร็วค่ะ
โดยอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงสุดคือ
เชียร์พ่อครัวคนงานอุตสาหกรรมเจ้าหน้าที่โรงแรมและดารานักแสดงค่ะ
ซึ่งความเสี่ยงที่ว่านี้นะคะมีทั้งอยู่ในรูปแบบของการถูกลดชั่วโมงการทำงาน
พักงานชั่วคราว หรือเร็วร้ายที่สุดคือให้ออกจากงานค่ะ
โดยกลุ่มอาชีพทั้งหมดนี้นะคะปัจจุบันมีอยู่เกือบ ห้าสิบห้า ล้านคน
และในจำนวนนี้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีความเสี่ยงสูงสุดที่จะตกงาน
คือคนที่ไม่จบปริญญาตรีและทำงานอยู่ในบริษัทขนาดเล็กค่ะ
ปัจจุบันหลังยุโรปตกอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์มาเกือบ สาม เดือน
ก็ทำให้มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขผู้ว่างงานอาจพุ่งขึ้นแต่ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพัน
และอาจจะไม่ลดลงจนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
และปิดท้ายวันนี้เราไปชมคลิปสุดอบอุ่นใจกันอีกครั้งค่ะ
เมื่อได้เบนแมคคาเฟอร์ตี้ชายชาวอังกฤษวัย สามสิบสี่ ปี ผู้ป่วยดาวน์ซินโดรม
กลับมาสวมกอดแม่ของเขาได้อีกครั้ง
หลังต้องต่อสู้กับอาการป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในแบบที่ชีวิตต้องแขวนอยู่บนเส้นด้ายมาเกือบสองสัปดาห์ค่ะ
โดยพยาบาลที่ดูแลชายหนุ่มคนนี้เปิดเผยว่า
ตอนที่เบนถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาลอาการของเขาเข้าขั้นวิกฤต
แต่อีกเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมา หลังได้รับการรักษาเป็นอย่างดี
อาการของเขากลับค่อยดีขึ้นจนกระทั่งหายสนิทได้ในที่สุด
ในขณะที่แม่ของเบนได้กล่าวขอบคุณทั้งหมอและพยาบาล
ที่ช่วยให้ลูกชายของเธอรอดได้อย่างปฏิหาร
ที่ทั้งหมดจะกลับไปพักฟื้นที่บ้านต่อไปค่ะ
ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทาง
เว็บไซต์ Facebook YouTube และ Instagram ค่ะ